ใครที่เป็นแฟนของภาพยนตร์เรื่องนาคี
แฟนละครลามาจนถึงตอนนี้เปลี่ยนเป็นภาพยนตร์แล้วนะคะ

แล้วก็มีคำถามเกิดขึ้นอยู่เหมือนกันนะคะว่า

กำลังจะเข้าฉายแล้วนะ สิบแปด ตุลาคมเรื่องนี้เนี่ย งานนี้ค่ะเคนภูมิภูมิก็ขอชี้แจงว่ามีแน่เดี๋ยวเขาออกมาแน่แต่ขออุบเอาไว้ก่อนส่วนงานวันเกิดเรื่องวันเกิดที่ผ่านมาของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ที่เพิ่งผ่านนี้นะ ค่ะ คุณ

พาลูกสาวของพี่อ๊อฟไปโดยตลอดจ้า

นาคีสองก็จะเป็นเรื่องราวความรัก

ก็อยากให้ติดตามว่าความรักของ

มีอะไรที่ใหม่เข้ามาบ้าง

ไม่แซ่บครับภาคนี้ก็มาแบบ

ไม่บอกดีกว่า บอกได้ครับ

เพราะว่า มันดีครับ
อยากให้ออฟหายไวอยากให้ออฟได้มาด้วยครับผม

ก็เจอ พี่แดงเจอบีบี
ก็ถามตลอดว่าออฟเป็นไงบ้างอะไรอย่างนี้ครับ สิบแปด ตุลาคมนี้ไปพิสูจน์ความสนุกสนาน
ว่าการกลับมาเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์และเป็นภาคสองเนี่ยคนจะยังติดตามเหมือนตอนเป็นละครหรือเปล่านะคะ
ตอนนี้ก็ซ้อมร้องเพลงกันไปก่อนนะครับ
คุณก้องห้วยไร่ก็มาถ่ายทอดอารมณ์